คือช่วงนี้เนี่ยเราก็เครียดกับการที่ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
บางทีเราก็อยากดูอะไรที่มันดูสบายใจดูแล้วแบบอมยิ้มได้
จริงนะอาชีพที่เขาเครียดไม่แพ้กันเนี่ยคือคุณหมอพยาบาล
แต่ว่าวันนี้ที่จะเอาคลิปมาให้ดูค่ะ
มีคุณหมออยากคลายเครียดโดยการเต้น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยซิว่าลีลาจะเป็นยังไงค่ะ
นี่ไงเขาบอกวิธีด้วยไปไหนใส่แมส
แล้วเขาก็ขึ้นเนื้อที่แปลงเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอ
ใครดูแล้วเห็นคุณหมอมาเต้นแบบนี้นี่โอ้โหน่ารัก
แล้วก็เขียนข้อความนะเต้นสู้โควิดแก้เครียดเนาะ
แล้วก็มีคนแชร์คลิปนี้เนี่ยหมื่นกว่าครั้งแล้วนะคะ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นคือก็อมยิ้มแหละ
บอกว่าคุณหมอน่ารักจังเลยเอาใจช่วยนะ
พอมาดูคุณหมอแบบนี้ก็คลายเครียดได้ช่วงหนึ่งเลยล่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอนี่คุณหมอเขาลงเนื้อเพลงให้ด้วยนะ

เป็นยังไงเผื่อใครดูหมอเต้นไปด้วยจะร้องตามไปด้วย
แล้วก็บอกว่าบางคนมาคอมเมนต์นะ
พวกเรารู้ว่าคุณหมอเหนื่อยแต่เห็นแบบนี้สู้นะครับ
เห็นหมอยิ้มเราก็ดีใจแล้วสู้ขอบคุณมาก
อยากรู้ไหมคะว่าในเพจนี้ดรแป๊กกี้หมามีหมอเด็กเนี่ย

คุณหมอคนนี้คือแพทย์หญิงถิติมาคุรุพงศ์
เป็นกุมารแพทย์โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาค่ะ
ก็เอาวิธีคลายเครียดแบบนี้มา มาแชร์ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกัน
แล้วก็คนในโลกโซเชียลจะได้ไม่เครียดตามด้วย
เห็นเราก็ยิ้มตามนะเห็นคุณหมอยังมีพลังอยู่

แล้วเราก็ร่วมส่งพลังใจให้กับคุณหมอพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ ค่ะ